คนนะคะชื่นชอบบุคคลในเครื่องแบบจะเป็นผู้หญิงก็ดีหรือผู้ชายก็ดีนะ
แต่ว่าถ้าเครื่องแบบนั้นคุณไม่ได้ได้มาโดยขั้นตอนที่ควรจะเป็น
คือซื้อมาแล้วก็เอามาวางไว้เอามาวางโชว์อันนี้ก็เข้าข่ายต้องระวังกันหน่อยนะคะ
มีหนุ่มวัยสิบแปดปีคนนึงค่ะรักมากอาชีพตำรวจอาชีพทหารอยากจะเป็น
มีชุดตำรวจกองปราบและทหารแขวนไว้เต็มรถเลยค่ะ
แถมยังมีไซเรนติดอยู่บนหลังคาด้วยเขาบอกเขาอยากเป็นรั้วของชาติ
อายุสิบแปดนะ เออเขาชื่นชมเขาไม่ได้เอาไปหลอก
เอาไว้อวดสาวเวลาแบบว่าขึ้นรถมาเฉยแต่เนี่ย
คุณจะวันนี้คุณจะเป็นใครเอางี้ดีกว่า

อายุสิบแปดมีรถเก๋งเป็นของตัวเองมีเงินซื้ออุปกรณ์อาวุธเต็มไปหมดเลย
สารวัตรทหารกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดลำปาง
แล้วก็ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบรถเก๋งคันนี้
ที่หน้าร้านจำหน่ายเครื่องแบบทหารที่ตั้งอยู่หน้าค่ายสุรสักมนตรีในอำเภอเมืองลำปางนะคะ
หลังคารถเนี่ยติดตั้งไฟไซเรนเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมเป็นแนวยาว
โดยบัญชาการสงครามพิเศษซะด้วย
พอตรวจค้นภายในรถพบเครื่องแบบค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นทั้งเสื้อแจ็คเก็ตกองปราบรามก็มี
เสื้อหน่วยจู่โจมพิเศษก็มี
หมวกเบเล่ของทหารตำรวจ
มีวิทยุสื่อสารกุญแจมือระเบิดพลาสติกปลอมอาวุธมีด
โอ้โห นี่คุณต้องมีพร็อพเยอะขนาดนี้ในการอวดสาวที่จะขึ้นรถมาเลยเหรอคะเนี่ย
เจ้าของรถคือนายฉันทัศตะสิทธิ์อายุสิบแปดค่ะ

รับสารภาพบอกว่าทั้งเครื่องหมายเครื่องแบบราชการต่างเนี่ย
สั่งร้านตัดเลยนะ ไปสั่งร้านให้ตัดเย็บให้ ครับ
วกก็ซื้อมาจากร้านจำหน่ายเครื่องแบบทั่วไป
เขาบอกว่าเขาไม่เคยเอาของพวกนี้มาทำความผิดอะไรเลย
แค่ว่าตัวเขาอยากเป็นตำรวจทหารแล้วก็ชื่นชอบในเครื่องแบบ
ก็เลยอยากจะเอาไว้อวดสาวเฉยค่ะ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวนายฉันทัศน์ไปโรงพักเมืองลำปางแล้วนะคะ
ซึ่งก็ได้แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือติดสัญญาณไฟไซเรน
โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาวิทยุสื่อสารของทางราชการค่ะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบดูก่อนเพราะว่าถ้าหากว่ามีความผิดเพิ่มเติม
ก็จะดำเนินการเพิ่มข้อหาต่อไป
ที่บอกว่าอวดสาวเนี่ยก็คือทำให้สาวเข้าใจว่า